กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพผมณัชนนท์ศรีก่อเกื้อ
สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดสงขลา
เขตเลือกตั้งที่เจ็ดอำเภอนาทวี
อำเภอสะบ้าย้อยตำบลสำนักแต้ว
สำนักขามของอำเภอสะเดาพรรคภูมิใจไทย

ลดงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ของกระทรวงพลังงาน เจ็ดเปอร์เซ็นต์

ผมไม่รู้จักเป็นการส่วนตัว

ว่าวัดรัฐมนตรีกระทรวงพลังงานชื่ออะไร

และผมไม่มีธุรกิจ เกี่ยวกับพลังงาน
ไม่มีผลประโยชน์ทับซ้อน
หน่วยงานในกระทรวงพลังงาน

ที่ใช้พลังงานทุกรูปแบบ

และเป็นผู้ได้รับผลกระทบทุกครั้ง
กับนโยบายของกระทรวงพลังงาน

จังหวัดสงขลาของผมเป็นจังหวัดใหญ่ครับ

เรามีแหล่งพลังงานหลากหลายครับ
เรามีแหล่งขุดเจาะในอ่าวไทย
เรามีก๊าซธรรมชาติ

โรงที่หนึ่งโรงที่สองของจนะ
โรงไฟฟ้าชีวมวลครับท่านประธานครับ
กระจายไปเกือบทุกอำเภอ

เรามีคลังน้ำมันที่อำเภอสิงหนคร
และมีโครงการโรงไฟฟ้าที่อำเภอเทพา

ซึ่งรัฐบาลสั่งทบทวน
นี่ก็คือสถานการณ์พลังงานในจังหวัดสงขลา

เศรษฐกิจการลงทุนของไทยตกต่ำ
คนที่ธุรกิจอยู่รอด
ก็คือกลุ่มพลังงาน

แม้ผลประกอบการจะลดลงครับ
แต่ก็ยังมีกำไรสูงกว่าธุรกิจอื่นๆ
จัดอันดับเศรษฐีเมื่อไหร่ครับท่านประธานครับ

วันนี้นะครับสรุป การปรับลดร่างพรบงบ
มาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ตั้งแต่มาตราที่เจ็ดครับ สำนักนายกรัฐมนตรี
จนถึงมาตราที่ สามสิบสี่ หน่วยงานอื่นๆ

หนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่นสองพัน ล้านบาทโดยประมาณ
แต่ที่น่าสนใจครับ มาตราที่ สิบแปด ครับ
กระทรวงพลังงาน ปรับลดไปเท่าไหร่ครับท่านประธานครับ

น้อยแบบมีนัยยะสำคัญ
เพราะฉะนั้นนะครับผมขอปรับลด เจ็ดเปอร์เซ็นต์
แต่สิ่งที่ผมสนใจไม่ใช่ตัวเลข
แต่ คือสิ่งที่เป็นประโยชน์กับประชาชนและประเทศชาติอย่างไร
วันนี้นะครับถามว่าประชาชนและประเทศชาติจะได้อะไร
ไปดูโครงการที่กรรมาธิการไปปรับลดสิครับ
จากเล่ม ขาวคาดแดง
ท่านไปดูโครงการทั้งหมดครับว่า
ประชาชนได้อะไรจากโครงการเหล่านั้นบ้าง
วันนี้นะครับ กระทรวงพลังงานนะครับ
ขอรับงบประมาณแบบชาญฉลาดครับ
ตั้งงบประมาณผูกพันประจำปีเกือบทุกโครงการครับ
ไม่ว่าโครงการเล็ก โครงการใหญ่
ในปี สองพันร้อยหกสิบห้า
หรือปีที่ต่อเนื่องกันทำเป็นงบผูกพันหมดครับ
ใช้วิธีการจากบริษัทมหาชนข้างนอก

เช่ารถประจำตำแหน่ง ของเลขาท่านรัฐมนตรีครับ
เท่าไหร่ครับหนึ่งล้านห้าแสนครับ
แต่ทำเป็นงบ ต่อเนื่องตั้งแต่ปีหกสิบเอ็ดถึงปีหกสิบห้าครับ
นี่ก็คือวิธีการของ กระทรวงพลังงาน

การจัดซื้อรถหกล้อหนึ่งตัน

การจัดซื้อรถบรรทุก
กระทรวงพลังงานใช้วิธีการเดียวกันหมด
คือใช้งบผูกพัน
จะซื้อยี่สิบคันสามสิบคันท่านไปดูในข่าวคาดแดงครับ
กรรมาธิการไม่สามารถตัดได้ครับ
เพราะ ถ้าตัด มันจะมีผลกระทบกับ
การใช้จ่ายงบต่อเนื่อง
นี่คือความฉลาดของกระทรวงพลังงาน
ผมไม่สงสัยครับทำไมตัดได้แค่สิบ ล้านบาท
ท่านประธานครับเพราะฉะนั้นนะครับวันนี้
ผมเองจะให้ท่านเห็นว่า
โครงการพัฒนาเพิ่มประสิทธิภาพการใช้พลังงาน

เป็นค่าจ้างศึกษาความเหมาะสม
และสำรวจเป็นงบผูกพันอีกแล้วครับ
เรียกง่ายๆว่างบศึกษาครับท่านประธานครับ
ล้วนแล้วเป็นงบต่อเนื่อง
ตั้งไว้เท่าไหร่ครับ สิบสี่ ล้านบาท สิบเก้า ล้านบาท ยี่สิบสี่ ล้านบาท

ตัดไม่ได้ครับเพราะเป็นงบต่อเนื่อง
นี่ก็คือเป็นการทำงบของกระทรวงพลังงาน
ท่านประธานครับ ผมขอถามกรรมาธิการงบประมาณ
ท่านเห็นโครงการไหน ที่เป็นประโยชน์กับประชาชนโดยตรง
เหมือนกระทรวงอื่นๆในเล่มขาวคาดแดงบ้างไหมครับ
สักโครงการยกให้ผมดูหน่อย

ราคาน้ำมันขึ้นทุกวันในยามวิกฤตโควิด
กระทรวงเขาคิดอะไรอยู่บ้าง
วันนี้นะครับน้ำมันเบนซินประเทศไทยเท่าไหร่ครับ
บาทเก้าสิบห้าสตางค์
ประเทศมาเลเซีย สิบหกบาท แปดสตางค์
น้ำมันดีเซลครับประเทศไทยเท่าไหร่ครับ

มาเลเซีย สิบหกบาท แปดสิบเจ็ดสตางค์

วันนี้นะครับผมก็เลยบอกว่า
สิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดวันนี้
เราก็อยากจะให้ เป็นคำถามที่จะถามว่า
น้ำมันแก๊สไฟฟ้าทำไมมันขึ้นเรื่อย
ผมลงในพื้นที่พี่น้องประชาชนก็สอบถามตลอด

เพราะฉะนั้นผมขอปรับลดงบประมาณปี

ในวาระหนึ่งวาระสามโทษนะครับในวาระสองวาระสาม
แต่เป็นการตั้งข้อสังเกตให้กับการทำงบประมาณในปี สองพัน